เมื่อวานนั้นคอรมอลเขามีการพิจารณากฎหมายหลายฉบับ
กฎหมายฉบับหนึ่งที่ถือว่าเป็นของขวัญให้กับกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ
คือให้สามารถที่จะจดทะเบียนเป็นคู่ชีวิตกันได้
เหมือนเป็นการจดทะเบียนสมรสระหว่างชายหญิงแต่ก็เป็นเพศเดียวกันก็ได้แล้ว
มาดูความคืบหน้าในเรื่องนี้กันหน่อยก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนกลุ่มนี้แล้วกันนะครับ
กฎหมายฉบับนี้ชื่อว่าร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิต ให้สิทธิ์ในการสร้างครอบครัวแก่ความหลากหลายทางเพศ
เมื่อกฎหมายบังคับใช้คู่รักที่เป็นชายชายก็ดีหรือเป็นหญิงหญิงก็ดี
สาระสำคัญก็คือ ผู้ที่จะจดทะเบียนคู่ชีวิตนั้นจะต้องมีอายุเกิน ยี่สิบ ปีบริบูรณ์
และฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องมีสัญชาติไทยนะครับ
โดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะคะก็จะต้องไปยื่นคำร้อง
หรือว่าแสดงความยินยอมต่อหน้านายทะเบียนค่ะ
ส่วนการสิ้นสุดชีวิตคู่ก็จะเหมือนคู่ชายหญิงปกตินั่นแหละค่ะ
ก็คือถ้าหากว่าสมัครใจเลิกกัน
สารให้เพิกถอนหรือคู่ชีวิตเสียชีวิต
เท่ากับว่าเป็นการสิ้นสุดชีวิตคู่นะคะ

กำหนดให้คู่ชีวิตนั้นมีสิทธิและหน้าที่
ต้องช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูกัน
รวมทั้งให้มีสิทธิ์ในการยินยอมรักษาพยาบาล
การดำเนินคดีอาญาแทนคู่ชีวิต
การเรียกร้องสินไหมทดแทน

รับผิดชอบในหนี้ร่วมกันแล้วก็การรับมรดกด้วยนะคะ
ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วมันต่างกันยังไงหรือเปล่า
ส่วนที่แตกต่างกับการจดทะเบียนสมรสก็คือว่า
จะไม่ครอบคลุมไปถึงสวัสดิการของภาครัฐ
ไม่ครอบคลุมการเปลี่ยนคำนำหน้านาม
การเปลี่ยนชื่อสกุลและสิทธิทางการลดหย่อนภาษี
เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นได้เนี่ย
มันจะไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายอีกหลายฉบับ
ก็ต้องใช้เวลาในการขอแก้กฎหมายไปอีกค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าคุณผู้ชายไปจดทะเบียนคู่สมรส
คุณจะเปลี่ยนเป็นนางสาวหรือนางไม่ได้
คุณต้องใช้นายต่อไปนะครับ
ส่วนการขอรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมนั้นก็ทำได้ตามกฎหมายที่รองรับอยู่แล้ว
ขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะส่งให้กับสภานิติบัญญัติแห่งชาติพิจารณาต่อไป
หากผ่านบังคับใช้จะถือเป็นชาติแรกในเอเชียที่มีกฎหมายฉบับนี้นะครับ
คุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่เมืองไทยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้

เพราะต่างชาติหลายประเทศเขาก็มีกฎหมายแบบนี้มาแล้ว